สำหรับอ้ำอธิชาติแล้วก็ภรรยาคนสวยนัทมีเรียคู่นี้เนี่ยนอกจากจะเป็นคู่รักสายบุญแล้ว ยังเป็นคู่รักที่ขยันเติมความหวานให้กันอยู่ตลอดเวลาล่าสุดนี้เลยพาลูกสาวน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรม ไปไกลถึง ค่ะ ค่ะ
ใต้เลยนะคะไปเที่ยวกันซึ่งต้องบอกเลยว่าจำนวนสมาชิกร่วมทริปเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความสวีทของสองคนนี้เลยยิ่งไปถึงดินแดนแห่งซีรีส์ขวัญใจคอซีรีส์ชาวไทยด้วยแล้วแล้วก็วิญญาณโอปป้ามักเน่เข้าสิงทันทีเลยจ้า
ไม่เชื่อไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ My everything. I will always love you. Are my.
ฉันจะฮาหรือว่าฉันจะอินก่อนดี

หนึ่งในเพลงประกอบซีรีส์สุดฮิต
โอ้โหโรแมนติกขนาดนี้ไม่แคร์สื่อกันเลยทีเดียวนะคะคุณ
หวานขนาดนี้เมื่อไหร่จะมีทายาทเป็นของตัวเองจริงสักที

ตอนนี้ก็รับลูกบุญธรรมน้องฟ้าโปรดมาน้อง
โรแมนติกดีนะแต่ไม่รู้ว่ามึนหัวหรือเปล่าหมุนสักขนาดนั้นเนี่ย